ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับสองนักโทษที่หลบหนีออกจากเรือนจำที่จังหวัดกระบี่
ที่เห็นใช้ผ้าขนหนูสามผืนผูกแล้วก็โรยตัวลงมาอย่างง่ายดายเนี่ยตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
และมีการตั้งค่าหัวและออกหมายจับเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
ตำรวจเคยได้ภาพว่ามีชายรูปร่างลักษณะใกล้เคียงกับคนร้าย

หรือว่านักโทษชายมณฑลขันสมาน
นักโทษคดียาเสพติดที่หลบหนีไปเนี่ย
เรื่องต้นตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ

เริ่มจากหน้าเรือนจำกระบี่อีกครั้ง

ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกระบีบอกว่า
พนักงานสอบสวนของสพเมืองกระบี่
ขออนุมสารออกหมายจับนักโทษทั้งสองรายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ข้อหาก็คือหลบหนีระหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจศาล
และได้กระทำโดยแหกที่คุมขัง
อันนี้คือภาพใบหน้าของนักโทษชายทั้งสองคนที่หลบหนีไปนะคะ ครับ
โดยตำรวจได้รับการประสานจากเรือนจำจังหวัดกระบี่ว่า
เรือนจำเนี่ยตั้งรางวัลนำจับสำหรับนักโทษทั้งสองราย

ใครที่รู้หรือว่าเห็น
เคยเห็นรู้เบาะแสอะไรเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ
ใครที่สามารถแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มได้
ได้ค่าหัวไปเลยคนละห้าหมื่นบาทค่ะ
ส่วนการวางกำลังเจ้าหน้าที่ที่ออกติดตามเนี่ย
ก็ยังให้เจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งตรวจสอบในพื้นที่อำเภอปลายพระยาอย่าง
ละเอียดอีกครั้งเพื่อตามตัวนายมณฑล

แต่คิดว่ายังคงอยู่ในพื้นที่กระบี่หรือไม่ก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ